อยากจะพาคุณผู้ชมไปอมยิ้มกับเรื่องราวความน่ารักของสัตว์สองตัวนี้

มันน่ารักยังไงแมวว่าน่ารักแต่กิ้งก่าน่ารักยังไง

ค่ะ เอา ดูดูดูดูดีๆคือความ ซุกซนของแมวใช่ไหมคุณชิสาเออนี่นี่นี่ แน่โดนแน่แกโดนแน่ไอ้กิ้งก่าแกโดนแน่ ถูกต้อง แล้ว น้องก็อยากเล่นด้วยอะ ไปดมใกล้ๆปุ๊บกิ้งก่า เล่นด้วยจริงๆอะ เล่นงับจมูกเลย น้องร้องแบบเสียงหลงเลยงานนี้เสียอาการกันไป อุ้ยอ้า แอ
แม่พยายามที่จะสลัดให้กิ้งก่ามันหลุดไม่หลุดง่ายนะคุณผู้ชมค่ะ
ตัวนี้มันเกาะดีจริงจริงเลยนะคะเจ้าเหมียวทำไงล่ะ
ก็ต้องเอาตัวรอดวิ่งหนีอย่างเร็ว โอ้งานนี้คงเข็ดหลาบไม่กล้าเข้าใกล้ ครับ
กิ้งก่าอีกต่อไป โอ้น่าสงสารจริงเลยนะจ๊ะ
เป็นรอยแผลที่ฝากเอาไว้ นี่แหละความผิดพลาดคือการเรียนรู้
โอ้โหเรียนรู้แบบนี้ประสบการณ์อันทรงคุณค่าคงไม่อาจลืมได้
ต่อไปก็คงที่จะเรียกว่าเลิกคบกันไปเลยทีเดียว
แต่ดิฉันว่าแมวไม่มีเข็ด ทำไม
เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ตบใหม่ไปกินใหม่ไปจับใหม่

ใช่มันไม่มีเข็ดหรอกโดนกัดไม่รู้จักจำ โอ้